มีผู้ชายเขาแอบไปเก็บขี้ค้างคาว
ไปกันสามคนไปแอบเก็บขี้ข้างคาวในถ้ำ
อ้าวลงอะลงได้ตอนขึ้นดันขึ้นไม่ได้หายไปเลยค่ะ
ไม่กลับบ้านชาวบ้านเขาก็แจ้งความกันเลย
แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยรวมถึงชาวบ้านเอง
ระดมกำลังกันออกไปช่วยตามหาเดินเท้าขึ้นไปบนถ้ำพระ
หาดูว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรปรากฏว่าเป็นเรื่องโอละพ่อค่ะ
แล้วพ่อยังไงคุณผู้ชมฟังเดี๋ยวเล่าตามไปพร้อมกันนะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตำรวจสพปากท่อรับแจ้งจากชาวบ้านหมู่สาม
ตำบลดอนทรายในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ว่ามีคนติดอยู่ในปล่องทางลงเขาถ้ำพระ
ก็เลยนำกำลังตำรวจกู้ภัยแล้วก็ไฟส่องสว่างไปที่เกิดเหตุเลย
ชาวบ้านเนี่ยอยู่เต็มที่เกิดเหตุเลยค่ะ
จับกลุ่มพูดคุยกันแล้วก็พากันเดินเท้ากันไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
ขึ้นไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุบนเขาถ้ำพระ
ก็เห็นแล้วล่ะว่ามีปากปล่องที่มันลงไปในถ้ำได้
ความกว้างเนี่ยประมาณหนึ่งเมตรลึกประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรเลยค่ะ
เห็นว่ามันมีเชือกโรยตัวลงไปด้านล่างด้วย
อยู่ไหมมีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่า

ตำรวจสอบถามชาวบ้านทราบว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้ในอ้น
ไม่ทราบนามสกุลเนี่ยนะคะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ชักชวนในประชุมแย้มเกษรไปเก็บขี้ค้างคาวบนเขาถ้ำพระด้วยกัน
พอตกเย็นทั้งสองคนปีนกลับขึ้นมามาทางปล่องของถ้ำ
โดยในอ้นสามารถปีนเชือกกลับมาได้
แต่ว่านายประชุมหมดแรงค่ะปีนขึ้นมาไม่ไหวติดอยู่ในปล่องถ้ำ
อ้นก็เลยกลับลงมาที่หมู่บ้านเพราะอยู่ไม่ไกลมากนัก
กลับมาเพื่อที่จะเรียกเพื่อนอีกหนึ่งคนไปช่วย
แต่จากนั้นญาติญาติไม่สามารถติดต่อทั้งสามคนได้เลย
ก็เลยขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะคะ
ขณะที่ตำรวจและกู้ภัยกำลังเตรียมอุปกรณ์เพื่อที่จะโรยตัวลงไปค้นหาและช่วยเหลือสามคนในถ้ำ
ก็คือเป็นข้อมูลล่าสุดที่ตำรวจได้เนี่ยนะก็คือบอกว่าไปถ้ำใช่ไหม
และขาดการติดต่อหายไปอืมติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไปตามที่ถ้ำใช่
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างว่ามีการเจอทั้งสามคนแล้ว
ในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะโรยตัวลงไปช่วยท่าน

ไม่ได้อยู่ในถ้ำกลับมาอยู่ในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่ไม่กล้ากลับเข้าบ้าน
เพราะว่ากลัวถูกตำรวจจับ

โอเคงั้นรู้เรื่อง เออมันมันกลับไปแล้ว แต่ไม่

ทางบ้านเป็นรับแจ้งว่าผู้บาดเจ็บที่ติดในถ้ำขึ้นไปที่เรียบร้อยเป็น
ตรงนี้วอสิบบ้านเพื่อนมันไม่กล้าเข้าบ้านเป็น

พอเสร็จไปแล้วกรณีในถ้ำไม่มีผู้ติดอยู่ในถ้ำเป็น
งงกันไปหมดสรุปตกลงไม่อยู่แล้วนะ

คำยืนยันของกู้ภัยบอกเจอตัวที่บ้านแล้ว

แต่แค่ไม่กล้ากลับบ้าน
เอาถามหน่อยซิตกลงแล้วเรื่องราวหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

เขาบอกว่าพอในอ้นเนี่ยกลับลงมาที่หมู่บ้าน
แล้วก็ตามเพื่อนอีกคนไปช่วยในประชุมใช่ไหมคะ

เรื่องที่อยู่ตรงนั้นก็คือว่าลงไปช่วยมาได้

ได้แล้วก็คือพอตามเพื่อนไปอีกคนนึงก็สามารถช่วยนายประชุมขึ้นมาได้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เยอะอยู่หน้าถ้ำเต็มไปหมดเลย

ก็เขาไปลักลอบเก็บขี้ค้างคาว

มันถือเป็นการกระทำผิดกฎหมายพรบสงวน

ก็เลยไม่กล้ากลับบ้าน

เลยแอบย่องเงียบกันสามคน

แล้วค่อยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งญาติว่า

พอได้รับโทรศัพท์ก็เลยตกลงยืนยันนะ

ยกเลิกการค้นหาแล้วก็ถอนกำลังลงมาอย่าง

แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เขาทำไม่ว่า
จะจริงหรือไม่จริงเขาทุ่มเทหมด
ชาวบ้านด้วยชาวบ้านนะเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แหละ

มาช่วยดูอยู่ตรงไหนตะโกนเรียกยังอยู่ไหมอะไรแบบ